ไปดูเหตุการณ์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ
แต่เหตุนี้เจ้าหน้าที่คาดว่าน่าจะเป็นความขัดแย้งส่วนตัวส่วนบุคคล
ไม่ใช่การสร้างสถานการณ์ของผู้ก่อความไม่สงบนะครับ
เพราะว่ามีคนร้ายไปบุกบ้านของอดีตอาสาสมัครทุ่งยางแดงวัยเจ็ดสิบสามปี
ยิงคนในบ้านเสียชีวิตสามคน
ก็มีทั้งอาสาสมัครอดีตอาสาสมัครทุ่งยางแดงด้วย
แล้วก็มีนางสาวหาสานะลูกสาวรวมถึงนายนาศรีเจ๊แมง
สามีของนางสาวหาสานะนะครับ
ส่วนผู้ที่เสียชีวิตก็คือนายยูโซนิแลอายุ เจ็ดสิบสาม ปี
เป็นอดีตอาสาสมัครรักษาดินแดนหรือว่าอศทุ่งยางแดงนะครับ
ทั้งสามคนเสียชีวิตภายในบ้านเล็กที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ ตำบลน้ำดำ อำเภอทุ่งยางแดง

เจ้าหน้าที่พบว่าผู้ตายน่าจะกำลังนั่งพักผ่อนดูโทรทัศน์อยู่ภายในบ้าน
ก่อนที่จะมีคนร้ายสี่คนใช้รถจักรยานยนต์สองคันเป็นภาษณะ
เข้ามาจี้บังคับก่อนจะเจาะยิงทั้งสามคนครับ
เรื่องต้นก็ตำรวจสันนิษฐานไว้สองประเด็นคือหนึ่งเรื่องส่วนตัว
และสองปัญหาบาดหมางกันระหว่างในพื้นที่
ไม่ใช่การสร้างความสร้างสถานการณ์ของกลุ่มก่อความไม่สงบนะครับ
แล้วก็มีรายงานเพิ่มเติมด้วยนะครับ
ก่อนหน้านี้ลูกชายของนายยูโซะซึ่งเป็นอาสาสมัครเนี่ย
จะถูกยิงเสียชีวิตในพื้นที่ทุ่งยางแดงเช่นเดียวกัน
เท่ากับคดีนี้เป็นคดียิงยกครัวนะฮะ